ข่าวนี้เป็นนาทีชีวิตจริงนะคะที่ร้านขายมอเตอร์ไซค์แห่งหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ต
หัวหน้าแล้วก็ลูกน้องนั่งล้อมวงคุยกันไปคุยกันมาจู่มีจังหวะหนึ่งคุณผู้ชมลูกน้องเขาเกิดอาการชักเกร็งขึ้นมา
คนที่เป็นหัวหน้านี่นะมีสติดีมากเขาบอกเลยคิดอะไรไม่ออก

ดูคลิปนี้แล้วอาจจะตกใจกันนะคุณผู้ชมแต่ต้องบอกว่าข่าวนี้ขอให้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ
และอยากให้คุณผู้ชมทำความเข้าใจกับการช่วยเหลือเบื้องต้นของคนที่เกิดอาการชักเกร็งกันใหม่
เป็นเหตุการณ์ขณะที่นายดำชายเสื้อสีเทาเนี่ยนะนั่งคุยอยู่กับผู้ชายอีกสองคน
ถอดเสื้อเนี่ยเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นเจ้าของร้านเขานะฮะ
ก่อนที่นายดำเนี่ยจะเกิดอาการชักเกร็งอย่างหนักตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลย
เพื่อนก็ตกใจค่ะพอเจ้าของร้านตั้งสติได้รีบคว้าโทรศัพท์มือถือยัดใส่ปากในดำเลยค่ะ
คือเขาคาดว่านะตามความเข้าใจตามความเชื่อของหลายคนเขาจะคิดกันว่าเดี๋ยวถ้าชักเกร็งแบบนี้จะมีการกัดลิ้น
เจ้านายก็คิดแบบนั้นคือด้วยความเป็นห่วงลูกน้องด้วยนะฮะ
หลังจากนั้นก็นำตัวในดำนอนราบลงกับพื้นแล้วก็รีบโทรแจ้งขอความช่วยเหลือค่ะ
เจ้าของร้านค่ะคุณพี่ที่ถอดเสื้อนี้นะคะโพสต์คลิปนี้เอาไว้ระบุว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นหัวหน้าคนเนี่ย
เราต้องรู้ด้วยว่าลูกน้องเรามีโรคประจำตัวอะไรมีวิธีรับมือยังไง
ถ้าผมตกใจแล้วน้องอีกคนจะทำยังไงอะเมื่อวานเนี่ยเขาโทรหาหนึ่งหกหกเก้าโทรไปเนี่ยสายไม่ว่าง
อาจจะมีความช่วยเหลือที่หลากหลายช่องทางอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
ก็เขาบอกว่าเขาก็มีสติเท่าที่ได้ก็คว้าโทรศัพท์ยัดปากไว้ก่อน
คือหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกไปอันนี้
ให้คุณผู้ชมทำความเข้าใจใหม่ไปพร้อมกัน
ถ้าเราเจอผู้ป่วยที่มีอาการชักเกร็ง
วิธีปฐมพยาบาลช่วยเหลือทำไงกันดี

ทางด้านในแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลหรือว่าหมอก๊อฟค่ะ
เจ้าของเพจแล้วก็ติ๊กต๊อกคุณหมอสตอรี่
บอกว่าการช่วยเหลือผู้ป่วยลมชัก
ข้อสำคัญคุณผู้ชมฟังดีนะ
ไม่งัดไม่ง้างไม่ถ่างไม่กด
คือหลายคนเข้าใจผิดว่าผู้ป่วยมีอาการชักจะกัดลิ้นตัวเอง
ก็อาจจะมีการช่วยโดยการใช้ช้อนยัดปาก

ตามละครเราก็ดูแบบนี้ ป้าหมูเอาช้อนยัดปากไปก่อน
คุณหมอบอกไม่ได้อันนี้อันตรายมาก
เป็นความเข้าใจที่ผิดเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างเด็ดขาด
ไม่ใช่แค่ช้อนนะคุณผู้ชมทุกอย่างเลยนะ

เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับผู้ป่วยได้มากกว่าค่ะ
ซึ่งการประถมพยาบาลเบื้องต้นก็คือประคองให้ผู้ป่วยนอนตะแคง
หากว่าผู้ป่วยใส่เสื้อผ้าที่รัดแน่นปลดให้หลวมก่อน
ถ้าใส่แว่นตาถอดแว่นผู้ป่วยออกด้วย
แล้วรีบโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าหรือว่าขอรถพยาบาลในพื้นที่อย่างด่วนค่ะ
เพื่อมารับไปตรวจวินิจฉัยแล้วก็รักษาต่อไป
แต่อันนี้เข้าใจในความหวังดีของหัวหน้าหรือว่าเจ้าของร้านนะครับ

แล้วลูกน้องเขากำลังชักดิ้นชักงออยู่แบบนั้น
ใช่แต่ว่าหลังจากนี้เชื่อว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้ชมคลิปนี้
ข่าวนี้ไปมีวิธีการช่วยเหลือกันให้เข้าใจกันใหม่นะครับ
อย่าเอาไปงัดไปง้างไปถ่างไปยัดอะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะ